ความรู้จักแอปพลิเคชันที่บันทึกเสียงคำสวดพระไตรปิฎกครั้งแรกของโลกกันก่อนนะคะ

ก็จะบันทึกเสียงสวดมนต์นะคะจะทำให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกนั้น
ได้เข้าถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างสะดวกรวดเร็วผ่านทางสมาร์ทโฟน
และยังได้ฝึกอ่านบทสวดที่ถูกต้องด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานคุณจีรภาสุริสุขค่ะ
ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คำสวดพระไตรปิฎกสากล

ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในโลกที่มีการนำเสียงปาริ
หรือปาลิภาษาอัคระสยามฉบับพระนามาพิไทยสก.
มาแสดงผลในระบบดิจิตอลค่ะ
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลก
สามารถอ่านออกเสียงพระไตรปิฎกได้อย่างถูกต้อง
ทางมูลนิธิพระไตบิดกจึงได้มีการวิจัยการศึกษา
ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์
และผู้เชี่ยวชาญด้านดุริยางคศาสตร์ด้านเสียง
แห่งจุฬาลงกรวิทยาลัยร่วมจัดทำค่ะ
ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ในแง่ของ

พระไตรปิฎกสี่สิบ volume เข้ามาในคอมพิวเตอร์

เพราะว่าไฟล์จะใหญ่มากนะครับ
การใช้ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยทำให้สามารถที่อ่านออกเสียง
ตามหลักกฎไวยากรณ์ของกัจจายนะได้อย่างดี
แล้วกฎไวยากรณ์นี้ อยู่ในปวสหนึ่ง
เพราะฉะนั้นวิธีการอ่านออกเสียงต่างๆเนี่ย
ก็ใช้เทคโนโลยีต่างๆในการประดิษฐ์ขึ้นมา
แล้วก็มีจดสิทธิบัตรไว้

จะปรากฏภาพของตัวโน้ตเสียงพร้อมตัวอักษร
ที่มีระบบอ้างอิงทางไวยากรณ์

และจังหวะการสวดอย่างถูกต้อง

หรือวิธีการออกเสียงทีละพยางค์ก็ได้ค่ะ
พร้อมทั้งยังบันทึกบทสวดที่ชอบ

เพราะด้วยจำนวนบทสวดที่มีมาก
อาจทำให้ย้อนกลับมาค้นหานั้นใช้เวลานานค่ะ
สมมุติว่าเราเป็นมีภาษาไทยหรือภาษาโรมัน
เราสามารถที่จะแปลเป็นภาษาอื่นได้ภายในพริบตา
ไม่ใช่เป็นระบบที่เป็นตัวอักขระต่อไปแล้ว
เพราะฉะนั้นณตอนนี้นะครับ
เนื่องจากพอเรารู้วิธีการอ่านออกเสียง

ถ้าสมมติอ่านต้องใช้เวลา สามพัน ชั่วโมง

เราก็สังเคราะห์ออกมาแล้วมี สามพัน คำ
เพราะฉะนั้นพอ สามพัน คำที่สังเคราะห์เรียบร้อยแล้ว
ก็นำมาผลิตเป็นแอปพลิเคชัน
โดยในอดีตต้องใช้เวลาถึง สิบ ปี
ถึงจะออกเสียงบทสวดได้แม่นตามกฎของไวยากรณ์
แต่ปัจจุบันพุทธศาสนิกชนสามารถออกเสียงได้อย่างถูกต้องผ่านทางแอปพลิเคชันนี้ค่ะ
ภายในแอปพลิเคชันจะบันทึกเสียงจากพระไตรปิฎกปาริจำนวน สี่สิบ เล่ม
หรือประมาณ เก้า ล้านพยาง
ถือเป็นการนำสื่ออิเล็กทรอนิกส์ให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกเข้าถึงพระธรรมของพระพุทธศาสนาได้ง่ายขึ้น
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน